ไปดูเรื่องราวของหนุ่มพิการทางสมองคนนี้นะฮะ
เขาเล่นไลน์แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าคุยกันอยู่นานถึงสี่ปี
และผู้หญิงคนนี้ขอเงินผู้ชายเป็นประจำ
ขอครั้งละสามร้อยบาทบ้างแหละห้าร้อยบาทบ้างแหละ
ผู้ชายคนนี้นะก็ต้องไปหยิบยืมขอจากแม่ขอจากญาตินะฮะ
แล้วก็เอาเงินโอนให้ผู้หญิงเรื่อย
ทีนี้มันกลายเป็นเรื่องครับเพราะว่าแม่ของผู้ชายรู้ใช่ไหม
ของผู้ชายก็เลยโทรไปต่อว่าฝ่ายหญิง

เพราะลูกชายก็พิการทางสมองด้วยนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงก็เลยบอกเลิกผู้ชายคนนี้
ทีนี้ฮะผู้ชายคนนี้นะคุณนะเขาคงรักจริง
หนีออกจากบ้านแม่นะครับเดินทางไปหาสาวที่เพชรชบูรณ์ฮะ
เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ได้รับแจ้งจากนางอ่อนอนงบุญเงินอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านที่ตำบลดงอีจานอำเภอโนนสวรรค์
ขออภัยโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำ
แจ้งว่านายอนาวินบุญเงินอายุ ยี่สิบสอง ปีลูกชายนะฮะ
ซึ่งพิการทางสมองสติไม่สมประกอบได้หายออกจากบ้านไป
ทีนี้กู้ภัยได้นำกำลังออกค้นหาตามจุดที่คาดว่า
นายอาณาวินจะเดินทางไปนะครับแล้วก็ปูพรมเดินหน้ากระดาน
ออกค้นหาตามทุ่งนาหลายจุดแต่ก็ไม่พบตัว
ต่อมานั้นหน่วยกู้ภัยได้ทำการไลฟ์สด
สอบถามคนที่รับชมบอกว่าใครที่พบเห็นบุคคลตามในภาพ
ขอให้ติดต่อกลับมาแจ้งเบาะแสที่หน่วยกู้ภัย
สยามรวมใจปู่อินหน่อย
ทีนี้ครับมีคนที่ดูไลฟ์แล้วก็พบเจอเบาะแส
บอกว่าพบชายที่ใบหน้าละไม้คล้ายคลึงกับคนในภาพ

แถวทางไปสวนสัตว์นครราชศรีมา
ห่างจากบ้านตั้งเจ็ดสิบกิโลเมตรนะคุณนะ
เพราะบ้านอยู่บุรีรำข้ามจังหวัดแล้วนะฮะ
จากนั้นนะครับทางแม่ของผู้สูญหายก็มาดูภาพ

ทีนี้กู้ภัยก็เลยขอร้องให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ย
ช่วยเฝ้าดูให้หน่อยจับตามองให้หน่อย
ระหว่างที่ญาติต้องเดินทางข้ามจังหวัดเจ็ดสิบกิโลไปรับตัวนะครับ
และทีนี้เมื่อญาติไปถึงนายอาณาวินก็ไม่ยอมกลับนะ
ยืนยันว่าจะเดินทางต่อไปหาผู้หญิง
สุดท้ายกู้ภัยก็บอกว่าจะรับเข้าทำงานที่หน่วยกู้ภัย

นายอาณาวินก็เลยยอมขึ้นรถครับ
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ก็พูดคุยกับคุณนะ
พูดคุยกับนายอาณาวินว่าหนีออกจากบ้านมาทำไม

ก็ได้รับคำตอบจากนายอาณาวินบอกว่าเขาเดินเท้านะออกจากบ้าน

เพื่อจะไปหาสาวที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพราะสาวบอกเลิก
แล้วก็ประกอบกับการที่แม่ไม่ยอมโอนเงินให้สาว
สาวก็เลยน้อยใจด้วยแล้วตัวเขาเองนะ

ก็เลยหนีออกจากบ้านมานะครับ
เนี่ยช่วงเวลาที่แม่กับลูกเจอกันนะฮะ
แล้วก็แม่ก็ขอบคุณพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสด้วยนะครับ
ผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเคยประสบอุบัติเหตุครับ

หนังสือได้นะแต่ว่าจะมีอาการเบลออยู่ตลอดเวลา
พูดไม่ชัดครอบครัวคอยเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ
จะเอาเงินให้ถือไว้ซื้อของที่ชอบครั้งละห้าร้อยบาทนะครับ
เมื่อสี่ปีที่ผ่านมาลูกชายได้เล่นไลน์ทางโทรศัพท์มือถือ
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็สังเกตว่าทำไมลูกชายมาขอเงินแม่ทุกวันเลย
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
เพราะก็อยากจะดูแลลูกให้ลูกสบายอยากได้อะไรก็จะซื้อให้
ให้เงินไปใช้ให้เงินครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเป็นประจำ

ระยะหลังผิดปกติครับ
ก็เลยแอบเข้าไปดูในโทรศัพท์ของลูกชาย
พบว่าลูกชายหมกมุ่นในการคุยกับสาวคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
และทีนี้คุยกันแบบไม่เห็นหน้ากันนะ
แล้วก็มารู้อีกทีเพราะดูข้อความอะไรต่างเนี่ย
โอ้โหฝ่ายหญิงขอเงินลูกชายเป็นประจำนี่
แม่เปิดแชทให้ดูเลยนะฮะ
ทั่งก็มารู้ว่าลูกชายเนี่ยให้เพื่อนบ้านเนี่ย
โอนเงินไปให้ฝ่ายหญิงหลายครั้ง
ตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ฝ่ายหญิง
ก็รู้เลยว่าฝ่ายหญิงเป็นคนขอเงินนะครับ
เพราะว่าดูในข้อความอะไรต่างนะ
ทีนี้แม่แอบเอาโทรศัพท์ลูกชายมาใช้แล้วใช่ไหม

แม่ก็เลยเป็นคนทัก ไปถึงฝ่ายหญิงเองเลย
แสดงตนเลยว่านี่เป็นแม่นะเป็นแม่ของผู้ชายนะ
ไม่อยากให้มาหลอกลูกชายแบบนี้อีกไม่อยากให้มาขอเงินเลยนะครับ
ก็สุดท้ายนะตัวฝ่ายหญิงเนี่ยที่แม่คุยด้วยเนี่ย
ก็บอกว่าถ้าไม่ให้ไม่โอนเงินให้ก็จะเลิกกับลูกชาย

เสร็จแล้วผู้ชายก็เลยหายตัวไปลูกชายก็เลยหายตัวไป
แต่แม่ห่วงลูกชายมากเพราะว่าแม่รู้ว่าลูกชายมีอาการทางสมอง
จะถูกผู้หญิงคนนี้หลอกหรือเปล่าหรือว่าจะรักกันจริงเนี่ย
มันจะเป็นไปได้หรืออะไรเนี่ยสุดท้ายลูกชายหนีออกจากบ้าน
แม่ก็ต้องไปตามทีนี้ก็ต้องมีการเคลียร์ใจกันนะ
ต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่าจะยังไงต่อนะฮะ